ตื่นเต้นมากที่รับก็เพราะว่าบทดีมากครับผม

เป็นหนังผีผีเรื่องแรกนะฮะ

แต่ก็ก็อยากท้าทายตัวเองอะ จริงๆหนังผีมันท้าทายความสามารถเรายังไงบ้าง
ก็มันมันก็เขาเรียกว่าอะไร
มันเกินขอบเขตความเป็นธรรมดาของเราอะเนาะ
ใส่สูตรอยู่ในละครอะไรอย่างนี้
ก็เรื่องนี้ก็อาจจะได้เห็นอีกลุคหนึ่งของผมไปเลย

ใช่ครับก็ได้โชคดีที่ทางทีมงานเขาก็ให้
เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ก็อยากจะเปิดความคิดเปิดตัวเปิดเขาเรียกว่าอะไร
เปิดสมองเราอะเปิดใหม่รับอะไรใหม่
สิ่งที่เขาสอนคือเรื่องอะไรอะคะหลักๆแล้ว
อืมเพิ่มเติมครับ หนังผีต้องเตรียมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยไหมครับ
ก็ทุกวันนี้ก็พกอยู่แล้ว ครับผมก็นะก็เอ่อเชื่อเชื่อมีเชื่อบ้างครับ

ก็กลัวครับ กลัว

กลัวก็เอ่อเคยเจอไหมเหรอเราพูดไม่ได้มันมัน
มันอาจจะ เป็นความเชื่อ เจอเจอจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

ใช่ครับ แล้วมันต่างจากแบบสมังเวท
แต่เรื่องนี้มันเน้นเกี่ยวกับเอ่ออย่างที่พี่ภูมิกับพูดนะครับเน้นกับเอ่อ
อิงความจริงมากขึ้น อิงศาสนามากขึ้น อิงชีวิตจริงมากขึ้น
ครับ หนังผีทุกเรื่องมันมันมันแห่อยู่แล้วแหละ
มันมันมันเอกลักษณ์ก็คือแห้นั่นแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันอย่างที่บอกมันก็คือ
มันเอาเรื่องจริงมาผสมมากขึ้นศาสนาอะไรอย่างเงี้ยความเชื่อใช่ใช่
แน่นอนน่าจะได้น่าจะได้ชมกันครับครับ
โอเคนะครับก็จะได้ชมกันสี่กุมภานะครับ
ถ้าใครติดตามรอหนังเรื่องที่สองของผมนะฮะ
ดีใจมากดีใจมากเลยไม่คิดว่าจะขนาดนี้
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ต้องขอบคุณแฟนทุกคน
ขอบคุณทีมงานดีพี่แอนพี่แอ้วน้องมิวอะไรอย่างนี้ที่
ที่ร่วมกันสร้างมันออกมาได้ดีขนาดนี้ครับผม
ตอนแรกคาดหวังไหมคะว่ามันจะขนาดนี้เลย
ไม่ได้คาดหวังจริงๆก็เราก็ทำตามหน้าที่เราไปเรื่อยไปทุกวันอะไรอย่างนี้ครับผม
ว่าพอกระแสมันดีคนชื่นชอบแล้วมันก็ผลักดันให้ละครเรื่องนี้มันพุ่งขึ้นไปอีก

ซึ่งเวทีนี้มันไม่ใช่แค่ในไทยแล้ว มันดูเป็นเอเชียมันดูกว้างขึ้นไปอีก
ดีใจแค่ได้แค่ได้มีชื่อเข้าไปก็ภูมิใจมากแล้วครับ
หลังจากนี้คาดหวังจะเอารางคว้ารางวัลเลยไหมคะ?

ได้รางวัลต้องไปรับ
โหถ้าได้จริงนะอยากไป อยากไปอยากไป

แล้วก็น่าจะเป็น เอ่อ

ทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมออยู่ตลอดเวลาไม่อยู่กับที่อะไรอย่างนี้
หลังจากนี้นะครับมีจะมีเวทีอื่นๆอีกไหม
หลังจากนี้เหรอ ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ตอนนี้นะครับตราบฟ้ามีตะวันนะครับกำลัง on air อยู่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะ on air ก็คือเอ่อ เอ่ออะไรนะ ที่เล่นกับแต้วอะ
เกมล่าทรชนขอโทษครับมีหลายเรื่องเหลือเกินตอนนี้

แล้วรับรางวัลครั้งนี้คิมเขาดีใจกับเราไหม
ดีใจดีใจก็ผมก็ไปเล่าให้ฟังเขาบอกอ๋อเหรอต้องยกเครดิตให้เขาด้วยนะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นคนตอบบทให้

ขอบคุณครับก็ดีแล้วที่ยังดูไม่ห่างจากก้าวมากครับผม

เราตัวเป็นคนตัวใหญ่แล้วก็น้องก็ตัวนิดเดียวอะไรอย่างนี้
แล้วอายุก็ต่างกันนะฮะ
ก็ดีใจที่มันสามารถเข้ากันได้ยังน่ารักอยู่เนอะ
ชุดนักศึกษานี่พักหลังก็ใส่บ่อยนะอกตัวผาก็ใส่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเขาคงเห็นว่าเรายังได้อยู่มั้ง